ออกตัวแรงยกล้อสูงสุดท้ายกองกับพื้นเหมือนกัน
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ สักพัก เร่งเครื่อง

ที่สองเนี่ยไปได้ คันที่สามเนี่ยกำลังมาครับอ๋อยกล้อมาแล้วอ๋อสุดท้ายเสียหลัก
ถลายไปชนท้ายรถเก่งเขาแล้วตัวเองก็ล้มเอง
เราได้เห็นภาพชัดนี่จากกล้องติดหน้ารถนี่น่าจะขายเฉาก๊วยชากังราวอยู่

รถคันนี้เขาก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดบริเวณจุดกลับรถแยกอโศกเพชร

ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละครับพอกลับรถได้ปุ๊บ
นี่คันนี้ก็ยกล้อปั๊บนะฮะแล้วก็กองกับพื้นปั๊บหนึ่ง
กองแป๊บหนึ่งแล้วตัวคนขับก็ลุกขึ้นมาได้ตามปกติ

เป็นอุทาหรณ์เตือนใจบรรดาจอมซิ่งยกล้อพลาดล้มขึ้นมา
เจ็บตัวด้วยสร้างความเดือดร้อนให้คนใช้รถใช้ถนนด้วย
ไปชนท้ายรถเขารถของคนที่ถูกชนท้ายเนี่ย
ก็ต้องเอาไปซ่อมอีกเสียหายอีกเสียเวลาเสียเงินเสียทองอีกนะฮะ
เสียทุกอย่างเลยต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ